รอคอยกันมาตั้งเก้าปี
เปิดบัญชีทรัพย์สินหนี้สินหน่อย

ลุงลุงตู่ลุงป้อม

ลุงเบิร์ตเหรอเดี๋ยวจะมาเปิดหลังจากลุงตู่ลุงป้อมนั่นแหละ
เอางี้ดีกว่าเธอสองคนคิดว่าเอาแบบในใจเลยนะในใจเลยนะ
คนคนที่ลุงป้อมกับลุงตู่คิดว่าคนไหนรวยกว่ากัน คนไหนรวยกว่ากันคิดว่า
ลุงตู่นะ คือลุงตู่ลุงตู่รวยกว่ามาไล่เลยเปิดบัญชีทรัพย์สินกันก่อนเลยค่ะ
เพราะว่าปปชเนี่ยนะคะเขาเปิดบัญชีทรัพย์สินหนี้สินอพลเอกประยุทธ์หรือว่าลุงตู่กับคู่สมรสเนี่ย
อาจารย์น้องนภาพรคือถ้าเกิดว่าเป็นทรัพย์สินรวม

คืออันนี้เป็นมูลค่าด้วยนะมูลค่าของทรัพย์สินที่มีด้วยนะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทรัพย์สินของพลเอกประยุทธ์อย่างเดียวเนี่ย
ล้าน ในเก้า สิบแปดล้านมันก็มีทั้งเงินฝากใช่ไหมสิบสาม ครับ อ่า
ล้านมีเงินลงทุนต่างพวกที่ดินบ้าน

มีบ้าน แล้วแล้วไปอยู่บ้านเออโอเคโอเคผ่านไปผ่านไป

ล้านห้าเอ๊ะแต่คันนี้ถ้ามือหนึ่งมันจะแพงกว่านี้นะ
ใช่ แล้วนอกจากนั้นก็แหวนกำไลนาฬิกาเก้าเรือนอาวุธปืนเก้ากระบอกอะโอเค
ส่วนของคู่สมรสอาจารย์น้องนราพรเนี่ยมี สามสิบเอ็ด ล้านก็เป็นพวกเงินฝากที่ดินบ้านแล้วก็เครื่องประดับต่าง

ลุงตู่ไม่มีหนี้สินนะจ๊ะ

ลุงป้อมพี่ใหญ่สามปอเนี่ยสถานะโสดไม่มีบุตรใช่ไหม
ประกาศนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ
ลุงป้อมสถานะโสดนะฮะอย่าเข้าใจผิดนะฮะ

ทรัพย์สินเนี่ยมูลค่า แปดสิบเก้า ล้านบาท อ๋อบิ๊ก

แล้วมีเงินฝากเงินลงทุนมีที่ดินมีบ้านรถห้าคัน
แต่ไอ้ทรัพย์สินอื่นนะพี่เบิร์ต

โอ้ยนาฬิกาต้องเยอะดินาฬิกาต้องเยอะ

มีทรัพย์สินนาฬิกาหนึ่งเรือนถ้วน

เฮ้ย ท่านท่านเปลี่ยนนาฬิกาบ่อยนะ หมื่นห้า

อ๋อ ยืมเพื่อน ใช่ แหวน

รวมแล้วเนี่ยแสนกว่าบาทมูลค่าแหวนเนี่ยนะคะ

ผมฝากหนี้สินผมไปให้คุณลุงป้อมด้วยได้ไหม